คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังกัมพูชา
มักมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่นครวัดเป็นหลักนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วยังคงมีวิหารและปราสาทโบราณอีกมากมายที่อยู่ที่นั่น

ซึ่งชาวกัมพูชารุ่นใหม่กำลังพยายามแนะนำสถานที่เหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่

พื้นที่ที่รายล้อมไปด้วยน้ำแห่งนี้เป็นที่ตั้งของประสาทกำปงเปรี้ย
หรือปราสาทกำปงพระ ปราสาทโบราณในยุคศตวรรษที่ แปด
ซึ่งนับเป็นโบราณสถานสำคัญอีกที่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักในหมู่นักท่องเที่ยว
การเดินทางไปยังปราสาทแห่งนี้ต้องใช้วิธีการนั่งเรือล่องไปทางตอนใต้ของโตนเลสาบ
เยาวชนชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของประสาทแห่งนี้
จึงเริ่มแนวคิดที่จะจัดทัวร์การกุศล เพื่อหวังนำรายได้ที่ได้
มาใช้ในการบูรณปฏิสังขรประสาทกำปงเปรี้ยแห่งนี้
ซกเมียนสรินผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเล่าว่า
การเดินทางมาชมประสาทแห่งนี้ทำได้โดยทางเรือเท่านั้น
ตลอดสองข้างทาง นักท่องเที่ยวจะได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำ
ที่อาศัยอยู่บนเรือบ้าน จนกระทั่งมาถึงฝั่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่ปราสาทหิน
ในพื้นที่นี้ยังคงมีประสาทหินสององค์ตั้งตรงาน
โดยชาวบ้านตั้งชื่อเล่นให้ประสาททั้งสองว่า ปราสาทพรตที่เป็นตัวแทนของบุรุษ
และประสาทสไรซึ่งเป็นตัวแทนของสตรี เพราะมีความสวยงามมากกว่า
ในขณะที่ประสาทอีกองค์สึกหรอพังทลายไปทั้งหมดตามกาลเวลา
แต่เขาเพิ่งมีโอกาสได้มาเยือนปราสาทแห่งนี้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก เมื่อกลางปีที่ผ่านมา
และหลังจากที่เขาได้สัมผัสถึงมนต์เสน่ห์ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของปราสาททั้งสอง
นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการหาวิธีระดมทุนเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ปราสาท
เขาเริ่มต้นจากการหาอาสาสมัครจากนักเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัยในพนมเปญ
รวมทั้งในจังหวัดกำปงฉนังราว สามสิบ คน
เพื่อเสนอการนำเที่ยวประสาทโบราณแบบจัดกรุ๊ปทัวร์ส่วนตัว
ซกเมียนบอกว่าปราสาทหินแห่งนี้ อายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปี រៃអង្គាស ថវិកាពី សប្បុរសជនដើម្បី ច
นับว่า เก่าแก่กว่านครวัด แถมยังมีเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครថែរក្សា ការពារអាចសង់ ជារបង ការពារ ឬក៏យើង
แต่โชคร้ายที่ยังไม่ค่อยมีคน รู้จัก มากนัก រុក្ខជាតិដែលវា ប៉ះពាល់ ដុះលើ ប្រាសាទ
เขาจึงหวังว่าการจัดทัวร์และการระดมทุน
จะช่วยทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นที่รู้จัก
และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่มากขึ้น

ทีมงานจะนำเงินมาสร้างรั้วล้อมประสาท
เพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม
หลังมีหัวขโมยพยายามเข้ามาขุดรื้อประสาท

ก่อนจะเร่งบูรณะตัวประสาทเป็นขั้นตอนต่อไป
เพราะหลังคาที่รั่วและโครงสร้างไม้ที่เสียหาย

น้ำฝนจะกัดซ้อโครงสร้างฐานจนสร้างความเสียหายเพิ่มอีก
ในอดีตประสาทกำปงพระจะมีห้องโถงขนาดใหญ่
สำหรับปฏิบัติศาสนกิจ

โถงนี้ถูกใช้เป็นโกดังเก็บข้าว
และปัจจุบันได้กลายมาเป็นศูนย์กลางของคนในชุมชน

จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากในปีนี้

หลังมีกระแสความสนใจในประสาทสองแห่งนี้มาก
เช่นเดียวกับคนในชุมชนต่างรู้สึกเช่นกันว่า
ประสาททั้งสองมีความสำคัญต่อชาวกัมพูชาทั้งประเทศ
ในแง่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
และสมควรที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษา
เพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลานสืบไป
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน